นี่คือภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่สร้างความปิติยินดีให้กับคนไทย
ทั้งประเทศ เมื่อเข้าสู่ปีที่เจ็ดแห่งการเสด็จขึ้นครองราชย์
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ในวันนั้น ทหารสามเหล่าทัพยิงสลุดเฉลิมพระเกียรติฝ่ายละ ยี่สิบเอ็ด นัด
ในโอกาสมหามงคลที่สมเด็จพระนางเจ้าสุริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า
มีพระประสูติการสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกร
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า
พระราชโอรสพระองค์เดียวในพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้า
ซึ่งทรงมีพระเชษฐภคินีและพระคณิตภคินีด้วยกันสามพระองค์
เมื่อทรงเจริญพระชันศาครบหนึ่งเดือนส่งเข้าพระราชพิธีสมโพธิเดือน
และขึ้นพระอู่ ณ พระที่นั่งอำพรสถาน พระราชวังดุสิต
ในวันที่ สิบสี่ และวันที่ สิบห้า สิงหาคม
เจ้าชายพระองค์น้อยส่งเข้าศึกษาที่โรงเรียนจิตรดา
พระราชบิดาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้ส่งเข้ารับการศึกษาด้านการทหารที่ประเทศออสเตรเลีย
ทหารที่โรงเรียนคิงส์นครซิดนีย์
จากนั้นทรงศึกษาต่อที่วิทยาลัยการทหารดันทรูนกรุงแคนเบอร่า
ซึ่งเป็นการศึกษาวิชาสามัญควบคู่กับวิชาการทหาร
พระองค์ทรงสำเร็จการศึกษาในสาขาวิชาอักษรศาสตร์แล้ว
ศึกษางานด้านการทหารเพิ่มเติมอีก
โดยทรงประจำการณกองปฏิบัติการทางอากาศพิเศษ
ที่นครเพิร์ตเมื่อปี สองพันห้า
แล้วเสด็จนิวัตรประเทศไทย
นอกจากนี้ยังได้ทรงศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกรุ่นที่ สี่สิบหก
เน้นการศึกษาด้านกฎหมาย
จนทรงสำเร็จการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับสอง
จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
ขณะเดียวกันทรงศึกษาที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร
แห่งสหราชอาณาจักรเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งแต่ละหลักสูตรล้วนต้องทรงทุ่มเทพระวรกายอย่างหนัก

แสดงให้เห็นถึงพระปีชาสามารถ
และพระอัจฉริยภาพด้านการทหาร

ช่วงสำคัญของเจ้าฟ้าเสด็จขึ้นสู่มกุฎราชกุมาร

มีพระบรมราชองค์การ
ให้ประกาศสถาปนาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ

ขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช

เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า
ขณะมีพระชันศาครบ ยี่สิบ ปี
โดยทรงเข้าพระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา
ณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม

จะพักดีต่อชาติบ้านเมือง

จะปฏิบัติภาระหน้าที่ทุกอย่าง
โดยเต็มกำลังสติปัญญาความสามารถ

และความมั่นคงภัยบูลของประเทศชาติไทย
จนตราบเท่าชีวิตร่างกายจะหาไม่